ตำรวจที่สพสตึกจังหวัดบุรีรำนะคะจับพระอายุหกสิบสามปี
เพราะว่าไปก่อเหตุข่มขืนลูกสาวตัวเองที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็หนีมาบวชอยู่ที่วัดที่บุรีรำนะคะ

พระทองมาหรือหลวงตาจ่อยตีประเคนค่ะ
อายุหกสิบสามปีชาวร้อยเอ็ด
มาบวชที่วัดสัทธาวนารามหรือว่าวัดบ้านขามที่บุรีรำนะคะ
ถูกจับศึกค่ะเพื่อให้ตำรวจนำตัวไปดำเนินคดี
หลังจากพบว่าเป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืน
แล้วก็มีหมายจับจากศาลจังหวัดร้อยเอ็ด
ตำรวจตามมาจับกลุ่มนะคะ
ซึ่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดสัทธาวนารามบอกว่า
นายทองมาเนี่ยมาขอบวชเมื่อก่อนเข้าพรรษาที่ผ่านมา
พอสอบประวัติเบื้องต้นก็พบว่ามีญาติอยู่ในหมู่บ้าน

แล้วถึงอนุญาตให้บวชพระไม่เคยรู้มาก่อนว่าก่อเหตุอะไรมานะคะ
ซึ่งนายทองมาก็สารภาพบอกว่าได้กระทำกับลูกสาวของตัวเองจริง
ก่อนที่จะให้ตำรวจสพอาจสามารถ
พื้นที่เกิดเหตุมารับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
คดีนี้เกิดขึ้นที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
คือชาวบ้านเขาทนพฤติกรรมที่พ่อข่มขืนลูกตัวเอง
เป็นเวลานานไม่ไหวนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านกับอสมก็พาตัวลูกสาวของผู้ต้องหา
วัย ยี่สิบเอ็ด ปีไปแจ้งความตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาคมเมษายน
หลังแจ้งความนายทองมาหนีออกจากบ้านไป
จนกระทั่งตำรวจเนี่ยตามมาเจอว่ามาบวชเป็นพระที่วัดนี้
แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มได้ในที่สุดนี้แหละค่ะ